คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุนะฮะเป็นอุบัติเหตุ
เป็นคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยขับรถกระบะมาปรากฏว่าอยู่บนเขาก็หลุดโค้งฮะ
แต่ว่ายังดีที่มีพลเมืองดีนั้นขับตามมาแล้วก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

ยายคิดว่ายายไม่รอด โอ้ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ

ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับขับรถกระบะมาแล้วก็หลุดโค้งฮะ
ชนต้นไม้ข้างทางหักรถเนี่ยเกือบตกเหวนะครับ
พลเมืองดีขับรถตามมาช่วยเหลือทั้งสองเอาไว้ได้นะครับ
ก่อนที่กู้ภัยนั้นจะพาส่งโรงพยาบาล
นี่เกิดขึ้นที่อำเภอชนแดนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าขับรถตามหลังรถคุณลุงคุณป้ามานะฮะจู่ๆรถก็ข้ามเลนครับหลุดโค้งไปชนต้นไม้แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ป่าข้างทางจังหวะนั้นแฟนของเขาเนี่ยนะครับ คือคนที่ไปช่วยเนี่ยคุณผู้ชมฮะป่วยเป็นมะเร็งนะ ลืมไปสนิทเลยว่าตัวเองป่วยอยู่นี่คือตามที่เขาเล่านะก็รีบวิ่งไปช่วย อืมค่ะ
คุณลุงกับคุณป้านะฮะกลัวว่าจะเจ็บหนักหรือว่าอาจจะรุนแรงไปกว่านั้น นะครับแน่นอนนะฮะพอคลิปนี้เผยแพร่ก็คนมาชื่นชมนะครับความมีน้ำใจ นะฮะโดยเฉพาะฝ่ายภรรยาที่ถึงแม้ว่าจะมีอาการป่วยนะครับแต่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยไม่ได้สนอาการเจ็บป่วยของตัวเองนะครับโค้งบริเวณนี้คนในพื้นที่บอกอุบัติเหตุเกิดบ่อยฮะนี่ช่วงกลางวันด้วยนะออืมันตรายนะครับขับรถ อะนี่ที่เพชรบูรณ์ฮะ ค่ะอืม ค่ะ